ส่วนเรื่องนี้ค่ะเมื่อวานนี้มันมีข่าวว่า
สุนัขตั้งหกตัวเนี่ยไปรุมกัดเด็กวัยสี่ขวบ
ก็คือน้องน้ำหวานเหตุการณ์ที่บุรีรำ
แล้วเหมือนกับเจ้าของสุนัขไม่ยอมรับผิดชอบ
ต่อว่าคนดูแลเด็กว่าปล่อยเด็กมาได้ยังไง

แต่ไปมาคุณยายเจ้าของสุนัขออกมายอมรับแล้วนะคะ
สุนัขที่เลี้ยงไว้ตัวมันใหญ่มากดูแลไม่ไหวเอาไม่อยู่

แล้วก็ปล่อยมันแบบไม่ได้แบบควบคุมเอาไว้ในบ้าน
แล้วมันก็แต่ละตัวมันก็ตัวใหญ่แล้วก็พันดุหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็ยอมแล้วว่าเจ้าหน้าที่จะมารับสุนัขเหล่านี้ไป

แต่น้องเขาเจ็บนะเนี่ยค่ะน้องน้ำหวานวัยสี่ขวบอะค่ะ
วันนี้ทีมประสุทธิ์ลงพื้นที่บ้านหนองครอบ
ที่ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังนะคะ
ไปคุยกับยายน้อยเจ้าของสุนัขหกตัว
ที่รุมกัดน้องน้ำหวานวัยสี่ขวบ ครับ
คุณยายยอมรับแล้วนะคะว่าเลี้ยงแบบปล่อยไม่ได้ขัง
แล้วสุนัขเหล่านี้มันเจอคนแปลกหน้า
มันก็มีสัญชาติยานปกป้องพื้นที่
ไม่มีปัญญาดูแลจริง
ตัวมันใหญ่บางแก้วด้วยอะไรด้วยอย่างนี้
พันธุ์ไทยแท้ไทยผสมร็อตไวเลอร์ยังมี
คุณยายบอกเจ้าหน้าที่คนไหนจะเอาไปก็เอาไปเอาไปเลย

ชาวบ้านบอกว่างั้นให้เจ้าหน้าที่จับอีกสองตัว

ใช่ค่ะทีมประสุทธิ์ก็เลยยิงยาสลบนะคะ
แล้วก็จับไปก็คือรวมแล้วเป็นแปดตัวเลยนะคะ
ตัวที่รุมกัดน้องน้ำหวานวัยสี่ขวบ
และอีกสองตัวที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามันก็เคยกัดคนเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่เลยฝากเลยค่ะคนเลี้ยงสุนัข
ถ้าเลี้ยงแล้วดูแลไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ ครับ
บ้านไม่มีรัวรอบขอบชิดอย่าเลี้ยงนะคะ

มันจะไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่น
และถ้าหลุดไปกัดใครเขาแบบนี้ผิดกฎหมายนะคะต้องรับผิดชอบ
พอจับไปแบบนี้ชาวบ้านโอ้โหถอนหายใจเลยค่ะ
บอกว่าโล่งใจมากเพราะกลัวว่ามันจะไปกัดใครอีก
ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเดินกันได้อย่างสบายใจมากขึ้นแล้ว
โดยเฉพาะคุณตาของน้องน้ำหวานนะคะบอกว่าโล่งอกขอบคุณเจ้าหน้าที่

ขนาดจะผ่านตรงที่มีสุนัขยืนกันอยู่ก่อนหน้านี้
กล้าเดินผ่านกันเลยค่ะชาวบ้านไม่กล้าเดินผ่าน
ตอนนี้อาการของน้องน้ำหวานก็ดีขึ้นนะคะ
แต่ต้องไปล้างแผลแล้วก็ไปฉีดวัคซีนตามที่คุณหมอนัดค่ะ
น้องน้ำหวานเมื่อวานนี้โชคดีมากผู้ใหญ่มาเห็นทันนะฮะ

ตัวเล็กนิดเดียวแล้วสุนัขที่มันลุมตั้งหกตัว